เรื่องต่อไปเป็นเรื่องราวของความรักค่ะคุณชนะ
คนเราเนี่ยมีความรักนะความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม
แต่ถ้าเกิดว่าความรักนั้นมันทำให้เราผิดหวัง
อยู่ในช่วงเวลาของการอกหัก
ก็ต้องให้เวลาที่จะเยียวยาหัวใจกันไปนะคะ
เห็นคนรักของเราไปกับคนอื่นต่อหน้าต่อตาแบบนี้
มันหยาบมันทำใจไม่ได้ไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะ
เจ้าตัวนี้เขาก็มีความรู้สึก อ้ายเจ็บ มันพังสลาย เห็นแล้วสิหาย
ทำไมฉันต้องมาเห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ดีนะใส่แมส
ขนาดคนยังทำใจลำบากเลย
นั่นดิ แล้วนี่แมวอะนี่แมวทั้งตัวเลยนะ
เห็นคนเคยรักกันสุดท้ายไปพอดรักอยู่กับเจ้าตัวอื่น
นี่มันเรื่องอะไรนะซีรีส์รักวุ่น

รักวุ่นตัวยุ่งตัววุ่นอะไรก็ว่าไป
รักวุ่นตัวตุ่น นี่แมว
ไม่ใช่ตัวตุ่นน้องใบตอง

รักวุ่นของสีตุ่นทั้งสาม

ตกใจต้องมุดดินเหมือนเป็นซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนี้นะ
เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าสำคัญกับสำรอง
มันก็แค่มุมมองที่ต่างกัน

แต่ก็เป็นตัวสำรองที่พร้อมจะลงสนามนะจ๊ะ